รัฐบาลยังปล่อยประชาชนต้องผจญกับโรคระบาด

ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทุเลศสิ้นดี

ต้องมาตายก่อน เวลาอันควร ขอประท้วงครับท่านประธาน

ผม ชื่อนายคารมพลพรกลาง

ผมนึกว่าผู้ประกาศข่าวช่องไหน
มาอ่านข่าวให้ฟัง

ท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อ

คำพูดคำจาหลายหลายอย่าง

ว่าจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะกับคนเป็นสอสอ

แม้ว่าการอภิปรายไม่วางใจจะใช้คำพูด

เพราะฉะนั้นท่านประธานต้องกำชับแล้ววนเวียนซ้ำซากนี่

ผมฟังอยู่ตลอดนะครับท่าน คารมครับ ครับ

จะจบแล้วครับเชิญเชิญต่อ ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับจบแล้วครับ

กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชีวิตด้วยกัน
ฆ่าตัวตายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชีวิต
ผู้ติดเชื้อกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน

วัคซีนที่มาไวก็เป็นวัคซีนเกรดดี

ผู้ติดเชื้อก็คงปลาไปห้าล้านกว่าคน
ตายกว่า เจ็ดหมื่น คนพอดี
นายกเป็นคนที่วิปริต

ว่ามีการรับคอมมิชชั่น
ครับขอให้ท่านผู้อภิปราย ถอนคำพูดครับว่า รับมีการรับคอมมิชชั่นด้วยครับ
ขอพิจารณาครับท่านประธานครับตามข้อเก้าครับ ครับท่านนั่งลงได้ครับ
ครับพูดได้ครับเพราะอยู่ในเกียรติผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ
กับผมรังสิกรที่มาตริกะ สมาชิกสภาผู้แทน
ผู้กำลังอภิปรายตามมาตราหกสิบเก้า ซึ่งดูหมิ่นดูแคลนเสียดสีและใส่
ร้าย ท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำของ
ประเทศไทย ได้กล่าวว่า ท่านนายกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในฐานะที่เป็นผู้แทนรัศดรนั้นรับไม่ได้จริงครับ
และยังมีอีกหลายประโยค ที่ผู้อภิปรายนั้น ได้กล่าวเสียดสีใส่ร้าย
ท่านนายกรัฐมนตรีครับขอท่านประธานได้โปรด พิจารณาด้วยครับ
ผมฟังอยู่ตลอดนะครับตามข้อบังคับข้อหกสิบ
ก็ยังอยู่ในประเด็นมีเพียงแต่ว่ามีคำพูดสุดท้ายนี่แหละครับที่ท่านบอกว่าไม่เหมาะสม
คือคำว่าทุเรศ เปลี่ยนจากทุเรศเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
เป็นน่าเกลียดเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับท่านให้มันสุภาพลงมาหน่อย
เดี๋ยวผมขอถอนคำพูดคำว่านายกเป็นคนหน้าทุเลศนะครับ ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี ครับผม พอแล้วครับ บอกแค่แค่ประท้วงแค่ไหนนะ คำว่า
บัตรสีนี่ มันแปลว่าอะไร
บัตร บัตร สีก็ คือ สี ที่มี บัตรไปบัตร มาครับ ก็คิด มัน ก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะเพราะว่า
เอาเปลี่ยนอีกคำสิ ครับมีผู้ประท้วงครับ ท่าน ประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
โอเคครับผมเปลี่ยนครับนายกเป็นคนดีแล้วกัน

ท่านมีท่านผู้ประท้วงอีกท่านนะครับท่าน
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เพื่อไทยจาก เชียงใหม่ ท่านจุลพันธ์ครับ ขอไป

ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้า

เพื่อนสมาชิกเนี่ยประท้วงข้อหกสิบ
นายกรัฐมนตรีกับคอรมอซึ่งบริหารงานผิดพลาด
นี่เป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับไม่มีมายืนชมกันอยู่แล้วครับ
ต้องรับฟังให้จบหน้าที่ตอบเป็นของคอรมอ

ถ้าท่านประธานเห็นว่าประท้วงไม่เข้า ประธานนั่งฟังจนจบ
นั่นคือความผิดของท่านประธานครับท่านประธานต้องตัดบทครับ
ตัดบทแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายต่อครับขอบคุณครับ
ครับตามข้อบังคับเมื่อมีผู้ประท้วงยืนขึ้นยกมือยืนขึ้น
ก็คงจะต้องให้ ให้เขาชี้แจงนะครับแต่เท่าที่ฟังมาก็ยังอยู่ในประเด็นอยู่
ดังนั้นขอความร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับว่า เพราะว่าเหมือนท่านจุลพันธ์ได้พูดมาว่ามันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในยติข้อกล่าวหาทั้งนั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องพอจะรุนแรงพอสมควร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในญัตติยังอยู่ในประเด็นอยู่ เพียงแต่ว่ามีคำพูดบางคำพูด
ซึ่งเมื่อตะกี้ที่ท่านประท้วงนะครับผมก็ได้ ตรงนั้นผมผมก็เห็นด้วยพอมีเหตุผลนะครับ
ท่านก็เปลี่ยนแล้วครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับท่าน มงคลกิจสรุปเลยครับ
ท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วง
พอแล้วครับพอจบแล้วครับผมวินิจฉัยหมดแล้วครับเชิญเชิญท่านมงคลกิจครับ
มีเหตุผลยังไงครับที่ท่านประธานวินิจฉัย ญัตติเนี่ยเป็นญัตติไม่ไว้วางใจ
แต่ต้องอยู่ในระเบียบข้อบังคับ แม้แต่จริยธรรมข้อห้า
ท่านประธานก็ต้องควบคุมบังคับการประชุม ท่านประธานกำลังผิดจริยธรรมข้อสิบสอง
ผิดข้อบังคับที่เก้าของการประชุมสภานะครับ ไม่มี คำ กล่าวแล้ว ครับว่า ทุเรศอะไร ท่าน นิโรธ นั่งลงท่าน นิโรธนั่งลงท่านนิโรธนั่งลง
ถ้าผมผิดข้อบังคับ ผมผิดจริยธรรม ท่านตั้งกรรมการสอบนะครับ
ทำเรื่องเสนอไปเลยนะครับอย่ามากล่าวหาผมนี้ท่านนั่งลงได้ครับ
เชิญต่อครับ ท่านนั่งลงครับ ท่านนิโรธต้องนั่งลงครับ
เชิญต่อครับ ไม่มีคนประท้วงแล้วนะครับชัวร์นะครับ
อย่าให้ผมอารมณ์ขึ้นนะฮะ ขึ้นได้นะครับ
ไม่ได้ครับ ขึ้นมาพูดเลยไม่ได้นะครับ

ไม่ได้ครับนี่สภาครับไม่ได้ครับ เราเลือกมาโดยประชาชนนะครับ
อย่าให้ประชาชนหรือคนอื่นดูถูกสภาครับ
เอายังครับท่านประธานครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะเชิญจบสรุปเลยครับ
จะจบแล้วครับ ครับ ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟังอีกนิดนึงครับ
มันไม่แรงครับเพราะพี่น้องประชาชนตายกว่า หมื่นสองพัน คนเนี่ย
มันมันมันแรงกว่านี้เยอะฮะคนเขาเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะครับ
สุดท้ายครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนชอบใช้กำลังกองกำลังติดอาวุธ
ทหารตำรวจกว่า หกพัน นาย ในการปกป้องบ้านตนเอง
สั่งปราบปรามผู้เห็นต่างโดยใช้อาวุธทั้งสารเคมี
แก๊สน้ำตากระสุนยางกระสุนจริงบ้าง เพื่อพยุงอำนาจตนเอง
พยายามออกพระราชกำหนด นิรโทษกรรมสุดซอย
ล้างผิดตัวเองและพวกพ้องโดยอ้างปกป้องแพทย์และพยาบาลบุคลากรด่านหน้า
ออกกฎหมายปิดปากสื่อมวลชนประชาชนที่วิจารณ์รัฐบาลทั้งๆที่ผิดรัฐธรรมนูญ
นายกรู้ไหมว่าว่าประชาชน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขารังเกียจท่านนายกเข้าไส้
ขยะแขยงถ้าท่านไม่เชื่อท่านลงไปเดินตลาดหรือเดอะมอลล์คนเดียวก็ได้แล้วท่านจะรู้เองว่าประชาชนรู้สึกยังไงกับท่าน ท่านยังหน้าด้าน หน้าไม่มียางอายบริหารประเทศแบบตัดสินใจพลาดเพราะ โง่เง่า ครับ ขออนุญาต
ถือว่าเป็นการใส่ร้ายครับ หน้าด้าน หน้าไม่มียางอายเนี่ยครับถอนนะครับ คำไหนครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ครับท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาครับ ผมผมขอถอน ผมยังไม่อนุญาตนะครับ ครับเชิญเชิญครับท่าน
ประท้วงอะไรครับเชิญครับท่าน จันบุรีนะเชิญครับ ครับท่านประธานครับผมพัน
โทธนพัฒน์กิติวงศาครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ ขออนุญาตเอ่อ
ประท้วงท่านผู้อภิปรายข้อหกสิบเก้าครับใช้วาจากริยา เสียดสีให้ร้าย
อย่างรุนแรงครับ ครับเป็นกรณีเดียวกันครับ
ผมผมได้ให้ถอนแล้วนะครับเชิญท่านนั่งลงครับ
ท่านกิติพัฒน์ครับ ท่าน มงคลกิจนะครับ
หน้าด้านหน้าไม่มียังอายถอนนะครับ ถอนคำว่าหน้าด้าน
หน้าไม่มียางอายเป็นหน้าที่มีอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วกันครับ
โอเคได้ครับ ครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทรงเกียรติครับท่านครับ ท่านนั่งลงได้แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับจบแล้วครับผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นการเด็ดขาดแล้วครับเชิญท่านนั่งลงครับ
ท่านมงคลกิจจบนะครับเชิญครับ ยัง เนี่ยมันยังเป็นกระท่อนกระแท่นทีละสองบรรทัดสองบรรทัด
อยู่เลยครับท่านประธาน โอเคครับ เอาให้จบเลยครับจบเลยครับ
งั้นอย่าขัดนะครับเอาให้มันจบทีเดียวครับ ท่านท่านท่านก็
ก็อย่าใช้คำใส่ร้ายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ
แบบตัดสินใจผิดพลาด นะครับ เพราะโง่เขาหรือแกล้งโง่
หรือต้องการค้าความตายของพี่น้องประชาชนเอาแต่ประโยชน์เข้าตัวและพวกพ้อง
จนทำให้ประชาชนต้องลำบาก และตายกันหมด
คนตกงานตอนนี้ใกล้จะทั้งประเทศแล้ว จนจนแทบจะเป็นขอทานกันแล้ว
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน น่าจะเป็นความวิบัติของบ้านเมือง
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านน่าจะเป็นตัวกาลีบ้าน กาลีเมือง
หรือเรียกว่าตัวเสนียดจันไรก็ว่าได้ ทำให้ประชาชน ไทยประเทศท่านประธานที่เคารพ ครับผมรังสิกรที่มา ประท้วงครับ
คำ ท่าน ท่านมงคลกิจ ไอ้คำนี้ก็เป็นการเสียดสีใส่ร้ายครับ
กาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยครับไม่ได้ครับคำนี้ไม่สุภาพด้วยครับ
ใช้เวทีตรงนี้ใส่ร้ายเสียดสีอย่างนี้ไม่ได้ครับท่าน
มีผู้ประท้วงตลอด เพราะฉะนั้นท่านก็จบไม่ได้สักทีครับ
พอแล้วครับ งั้นผมขอถอนคำว่าตัวเสน่ห์จันไรออกครับ
เปลี่ยนเป็นตัวเป็นน้องของจระเข้น้อยครับ โอ้ท่านประธาน
พอแล้วครับท่านมงคลกิจนั่งลงได้แล้วครับพอจบแล้วครับ
เพราะถ้าท่านยังใช้เวทีตรงนี้ ใช้โอกาสตรงนี้ในการใส่ร้ายเสียดสี
ใช้คำไม่สุภาพมันก็จะอย่างนี้ครับมันก็ไม่จบสักที
เพราะฉะนั้นผมคงไม่อนุญาตให้พูดต่อแล้วครับต้องขออภัยครับ
เชิญนายแพทย์ชนละนานต่อครับ ท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตอีกสี่บรรทัศน์แค่นั้นครับไม่มีคำหยาบครับ
ไม่มีคำหยาบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าท่าน ใช้โอกาสอย่างนี้มา
ใส่ร้ายเสียดสีมันก็จะมีผู้ประท้วงมันก็ไม่จบสักที
พอแล้วครับเพราะผมให้โอกาสท่านหลายครั้งแล้วครับ
งั้นสุดท้ายแล้วกันครับท่านประธานครับ จากความในใจนะครับ
ถึงท่านนายก รัฐมนตรีท่านพอนะครับ ท่านประธานปิดไมค์นะครับ
ท่านลาออกได้แล้วครับขอบคุณครับ เชิญนายแพทย์ชลน่านครับ